ตำรวจจับเรียบร้อยแต่จริงๆจะจับได้หรือเปล่าเพราะว่า ก็น่าจะให้เขาจับได้นะ
คือตัวพ่อของรายเดอร์คนนี้นะฮะถูกเขานำตัวลูกชายเขาเองเนี่ยไปมอบตัวนะครับ
แต่ว่าด้วยความที่ตำรวจเองเขาออกหมายจับอยู่แล้วนะฮะเพราะมี ข้อหาเนี่ย เป็นเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วย
เนี่ยนะครับคือนี่เป็นเหตุการณ์ของวันที่เจ็ดนะครับก็คือรายเดอร์คนนี้เนี่ยนะครับ
ไปรอ อาหารแล้วก็บอกว่าให้ทางร้านเนี่ยเดินไปส่งแต่ทางร้านเขายืนยันว่าเขาไปส่งให้ไม่ได้นะครับ
เพราะพนักงานในร้านเนี่ยมันไม่มี ทางไรเดอร์ก็ไม่พอใจบอกว่าเขาปวดขา นะครับ
คือหลังจากนั้นเนี่ยรายเดอร์ก็เดินเข้ามาครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาโวยวาย นะฮะ
มีการขู่อาฆาตบอกขู่จะฆ่า เนี่ยฮะ เสร็จปุ๊บปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยไรเดอร์ก็ ออกไป
ก็ไปทะเลาะข้างนอกอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่กล้องเนี่ยมันจับเอาไว้ได้แค่นี้ในภาพจับไว้ได้แค่นี้ นะฮะ
เสร็จก็ขู่ฆ่าบอกเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงเอาเรื่องกูเนี่ยส่งไปต้นสังกัดเนี่ยกูจะกลับมาฆ่ามึง

เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางฝั่งของฝ่ายหญิง
ก็ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณเมย์กับคุณพีมนะฮะ
เขาก็เอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับไปลงบันทึกประจำวัน
จริงเขาไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนั่นแหละนะฮะที่ทางสอนอตลิ่งชัน
แต่ปรากฏว่าในวันนั้นเองเนี่ยนะเหตุการณ์เมื่อกี้นี้คือวันที่เจ็ด
ใช่ไหมฮะหลังจากที่มีเรื่องตรงเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ย
ทางฝั่งของพีมกับเมย์เนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านเมื่อสักครู่เนี่ย
หลังจากที่ถูกมาขู่ฆ่าเนี่ยเขาก็ไป แจ้งความเพื่อจะดำเนินคดี
แต่ปรากฏว่าตำรวจบอกว่าหลักฐานคือแค่ภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็มือมายืนแบบทะเลาะกันแบบนี้
นะฮะแล้วก็เป็นคำพูดที่มาหลอกว่าเออเขาขู่จะฆ่าเนี่ย
เขาบอกว่าเขายังรับแจ้งไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีหลักฐานอย่างอื่นให้มันมากกว่านี้หน่อยอืม
ค่ะ เขาว่าแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ตำรวจก็บอกว่า
แต่พี่เชื่อว่ามันคงไม่กล้ากลับมาแล้ว อืมอ่าทางนี้เขาบอกเขากลัว
คือเราจะให้ทำยังไงถ้าลงบันทึกประจำวันเฉยๆแล้วมันกลับมาอีก
ตำรวจไม่กลับมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็กลับไปปรึกษาที่คอนโด
เพราะเขาเปิดร้านขายของอยู่ที่คอนโดอ่าคอนโดทางนิติคอนโดก็บอกว่า
พี่ว่าเขาไม่กลับมาแล้วล่ะ รปภก็บอกว่าไม่กลับมาแล้ว อืม อืม
ทางฝั่งของผู้หญิงเขาก็เลยบอกบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ
นิติช่วยดูหน่อยแล้วก็มีการกำชับกับทางฝั่งของเอ่อ
รอปภที่คอนโดบอกว่ายังไงซะช่วยดูรถมอเตอร์ไซคันนี้เอาไว้หน่อย
อืมอย่าให้เข้ามาอีกถ้าเกิดว่าเข้ามาจอดหรือว่ารายเดอร์คนนี้
จะเดินเข้ามาอีกอย่าให้เข้ามาเด็ดขาดนะ อืม
เพราะมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นแล้วแล้วตำรวจเนี่ยก็คือให้ลงบันทึกประจำวันเฉย
เขาก็กลัวแหละเนอะ จ้ะ เขาก็กลัว ทางรอพอกับทางนิติก็บอกอ่า
ได้เดี๋ยวจะดูให้อีกวันหนึ่งมันมาแล้วเดินเข้ามาเลยแล้วมี อืม
พอเดินตามเข้าไปอีกด้วยนะฮะก็เป็นภาพนี้นะฮะวันที่แปด
ลองดู อะก็เป็นภาพนี้ คือภาพนี้นะครับก็คือ
รายเดอร์นายนี้เนี่ยก็โมโหนะฮะก็ตามตามมาเพื่อจะเอาคืนเนี่ยนะครับ
เนี่ยครับก็หลังจากที่นั้นก็ชื่อจตุพรนะ
เดินเข้าไปในร้านนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ
ถือมีดมาแล้วผลักเข้าชิด กำแพงแล้ว เอามีดจะแทงปรากฏ โอ้ย ว้าย
คุณพีมก็คือเป็นแฟนเนี่ยเขามาล็อกแขนไว้แล้วก็จะเข้าไปแทงอีก
ก็ล็อกไว้อีกคราวนี้ก็โดน นี่นะแล้ว พยายามไปปาดคอเขานะครับ
แต่เขาสะบัดคอหนีแล้วเลยไปโดนหน้าเขา
อันนี้เสื้อสีดำเนี่ยที่มาดึงไว้เนี่ยคือเป็นพ่อครัว
เป็นพ่อครัว นี่ทางฝั่งของ คุณเมย์ก็กระโดดแล้ววิ่งหนีนะครับ
จริงเนี่ยมันมีภาพช็อตต่อเนื่องนะ จะเห็นเลยว่าทางฝั่งของเมย์เนี่ย
วิ่งหนีไปแล้วนะไอ้นี่ก็วิ่งตามไปพอวิ่งตามไปเสร็จปุ๊บ
มันก็ทำเป็นเดินแล้วก็แยกออกไป อืม เออ เนี่ย คือคือหลังจากนั้นเนี่ย
คุณเมย์เขาก็ไปรักษาตัวนะฮะไปกับทางแฟนหนุ่มที่ชื่อพีมเนี่ย
ไปรักษาตัวในวันนั้นเลยนะเพราะพีมเองเนี่ยตัวแฟนเนี่ย
นิ้วเนี่ยเกือบขาด คือเข้าไปถึงเห็นกระดูกข้างในเลยนะฮะ โอ้
สามนิ้ว ก็ไปรักษาตัวส่วนตัวคุณเมย์เองเนี่ยก็เอ่อ อืม
ด้วยการที่แบบโดนผลักแล้วไปกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่ชุนละมุนเนี่ย
เอ่อเธอมีเลือดออกทางช่องคลอด อ่าแล้วขาเนี่ยก็เหมือนกับเอ็นอักเสบไปเลย
ก็คือต้องต้องเข้าเฝือกไว้ แล้วในวันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งสองคน
ก็ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบอกว่าหลังจากที่เขารักษาตัวแล้ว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
ยืนโวยวายโวยวายในวันที่เจ็ดกับคำพูดที่บอกว่าจะถูกขู่ฆ่าเนี่ยก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เท่านั้นพอยังไม่ต้องแจ้งความไปเอาหลักฐานมาได้เดี๋ยวว่ากันทางนี้บอกเขากลัวทางตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรพี่ ก็ไม่ กลับมาแล้ว อ่าเสร็จปุ๊บวันที่แปดมันกลับมาอีกทีนึง พอมันกลับมาอีกทีนึงเสร็จปุ๊บนะฮะ ไม่ มาละอืม
ทางฝั่งของผู้เสียหายสองคนนี้แฟนกันเนี่ย เขารักษาตัวเสร็จเขาไปแจ้งความ
ปรากฏไปเจอร้อยเวรอีกคนนึงคือคนนี้ไม่ได้เข้าเวร
กไก่ไม่ได้เข้าเวร ปรากฏขอไข่ที่อยู่ ไม่รับแจ้ง
อะ แล้วบอกว่าอ๋อก็คุณแจ้งเอาไว้กับกอไก่แล้ว เดี๋ยวคุณก็พรุ่งนี้
กอไก่ถึงมาคุณค่อยไปแจ้งวันพรุ่งนี้แล้วกัน เขาว่าอย่างนั้น อ่าฮะ
ค่ะ เออแต่ตัวเขาเองเนี่ยทางฝั่งผู้บาดเจ็บบอกว่าพี่แต่เขามาแทงผมแล้วนะ
ตอนที่มาแจ้งผมลงบันทึกไว้นะตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำอะไรแต่เขาแค่มาโวยวาย
แต่อีกวันเขากลับมาเนี่ยเขามาแทงผมมาฟันผมฟันแฟนผมเนี่ยรับหน่อยสิพี่
แล้วดูไหนในคลิปมันเป็นอย่างนี้เลยนะพี่ดูคลิปได้
ไม่ดู ไม่ดูคลิปในวันนั้นไม่ยอมดูบอกไม่ได้พรุ่งนี้ค่อยกลับมา
คำถามคือผมก็งงผมสัมภาษณ์ผมก็งงนะ อันนี้ผมอาจจะเป็นคนที่โง่เขลา
ผมว่าแบบมัน ฟังแล้วมันแบบเฮ้ยมันแปลกอะ

ถ้าวันนั้นตำรวจเนี่ยไม่ได้รับแจ้งความ

ถูกไหมฮะ แค่ที่ว่า เขาไปแจ้งความไว้กับร้อยเวรอีกคนนึงแต่วันนั้นมันไม่ได้เข้าเวร ป้องกันเหตุ
พอไปแจ้งกับร้อยเวรอีกคนนึงคนนั้นบอกว่าไม่รับ
เพราะต้องไปคุยกับอีกคนนึงที่แจ้งไปแล้ววันพรุ่งนี้เขามาก็ไปแจ้งกับคนนั้น
พอให้ดูคลิปก็ไม่ดู ถามว่านี่ตำรวจหรือเซลล์ อืม
คือลักษณะเนี่ยเซลล์คืออะไรสมมุติเราไปซื้อรถ

เรื่องบางเรื่องอะผมว่ามัน มันไม่ใช่อะ อืม
แล้วนี่ยังถือว่าโชคดีนะที่คนร้ายมันไม่ได้กลับไปในคืนวันที่แปด
แล้วไปแทงเขาตายหลังจากที่เขารักษาตัวแล้ว อืม
ถ้าเกิดแค้นฝังหุ่นมัน ก็ใช่ไง อืม
บางทีอย่างนี้ไม่ได้แค้นนะบางทีเขาเป็นคนอารมณ์แบบ
มันผิดปกติอะอารมณ์รุนแรงอย่างเงี้ยเนาะ เออคือคืออันนี้คือผมแค่
ตั้งคำถามแล้วตั้งข้อสังเกตนะครับคือตำรวจอย่าว่าผมนะ
ผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเป็นอย่างนั้นเหรอ

ถ้าผมไปแจ้งกับตำรวจคนนี้ชีวิตนี้ผมจะไปแจ้งกับคนอื่นไม่ได้อีก
กูต้องแจ้งกับคนนี้ที่กูไปแจ้งมาแล้วเนี่ยในคดีเดียวกันเนี่ย
ถ้าเขาลาพักร้อนไปห้าวันก็ ก็ต้องรออีกห้าวันอย่างนั้นเหรอ
เนอะแล้วไงอะ เออเอองั้นเหรอแม่
ใครรู้ระบบบ้างเป็นยังไง ก็จริงๆเนี่ยเขาต้องรับ
ผมบอกเลยข้อเท็จจริงคือเขาต้องรับ ผมว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วคุณต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบด้วย ค่ะ
ผมบอกให้ทำอย่างงี้ไม่ได้ มันเสียหายมันเสียหายวงการตำรวจอะ อืม
พูดจริงๆ ประชาชนก็ไม่ก็รู้สึก อย่าต้องให้แบบว่าทางท่านผบตรออกมามาบอกว่า
นิ้วไหนร้ายเราต้องตัดทิ้ง ถูกไหมฮะท่านผบบอกตอนเนี้ย
จะเป็นโดเรมอนแล้วคือไม่มีนิ้วแล้ว ใช่ มันร้ายไปหมดแล้วเนื้อร้ายไปหมดแล้ว เออ
โดเรมอนไม่มีนิ้วเนาะ ก็นี่อยู่งี้แล้วไงนี่อยู่งี้แล้ว คือคือทำอะไรมันต้องชัดเจนอะ
แล้วสงสารประชาชนอะทำแบบเนี้ย คือผมไม่ได้ไปไปตำรวจที่ดีก็มีนะ
ผมบอกตำรวจที่ดีจริงจริงก็มีผมก็รู้จักเยอะ เออแต่ว่าไอ้การทำแบบนี้ ค่ะ
ผมว่ามันมันละเลยไม่ได้อะแล้วมันโอ้โหมันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นอะ
แล้วเขาร้องไห้ที่คุยกับผมเขาบอกว่าผมก็ไม่เข้าใจ
หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไปแจ้งกับคนนี้ที่ไม่ได้เป็นร้อยเวรที่รับเราไว้อะ
แล้วถึงไม่รับเราต้องรอให้วันรุ่งขึ้นแล้ววันนั้นเขาก็อยู่อย่างหวาดภาวะว่า
ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความถ้าเกิดคนนี้กลับมาอีกจะทำยังไง เออ เนาะ
ใจเขานะ อ่าแต่สุดท้าย ก็เอ่อพอมันเป็นข่าวเป็นประเด็นขึ้นมา
เสร็จปุ๊บคลิปมันถูกเผยแพร่ออกไปเพราะฝ่ายหญิงเขาเอาไปลงนะฮะ
ทางฝั่งของพ่อของ รายเดอร์คนนี้พ่อของจตุพรเนี่ย
เขาก็เห็นข่าวเขาก็เลยพาลูกชายเนี่ยไปมอบตัวแต่พอไปมอบตัวเนี่ย
เขามีหมายจับออกมาอยู่แล้วเพราะว่ามันมีข่าวออกมาปุ๊บ
ตำรวจตั้งข้อนั่นเลยตั้งข้อเก่าหาไว้เลย อ่า
เนี่ยนะฮะก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ส่วนตัวพ่อเองเนี่ยคือยืนยันนะครับบอกว่าลูกชายตัวเองเนี่ย
มีอาการทางจิตด้วยเพราะเสพยาเสพติดเกินขนาดไปเหมือนกัน
เคยพาไปบำบัดแล้วไปรักษาแล้วแต่ก็ไม่หายนะครับ
สุดท้ายพ่อบอกว่าแต่ยังไงก็ตามแต่เรื่องนี้ผมไม่ประกัน

ก็ยอมรับความจริงเลยลูกผมมาติดยา ติดยาหลายปีแล้ว เราก็ส่งไปบำบัดที่นู่นที่นี่ ก็ คือ
ออกมาก็ยังเสพอยู่ มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้ครับ เคยให้เจ้าหน้าที่แจ้งเจ้าหน้าที่มาจับเพื่อไปอยู่ค่ายทหารก็ออกมาก็ยังไม่ไม่ ไม่ไม่เลิก
ปัญหาตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ผมแวะเข้ามาตรงนี้เลยก็คือว่าปัญหาตรงนี้ สำหรับผู้ปกครองที่มีลูกหลานติดยา เขาไม่สามารถที่จะ หาหนทางไหน พาลูกเขาไป เลิกตรงนี้ได้
อืมนี่คือเป็นคุณพ่อเขาพูดมาอย่างชัดเจนว่ายังไงก็ไม่ประกันตัวลูกเขา อ่าเขาบอกให้ประกันตัวนะครับแล้วก็คือเขาเองก็ได้ขอโทษทั้งสองคนนะครับ
น้องของคนนั้นก็อยู่อย่างหวาดภาวะ อ่าแล้วก็ในมุมของถ้าเกิดว่าทางฝั่งของคนที่กระทำความผิดถูกปล่อยออกมาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยในช่วงนี้นะฮะ
ถ้าเกิดมีคนไปประกันตัวเขาออกมาเนี่ยก็เดี๋ยวทางฝ่ายของ กระทรวงกระทรวงกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ก็จะมีการเอ่อเอาเข้าสู่บัญชีของการคุ้มครองสิทธิ์ นะครับก็ จะมีเหมือนแบบคุ้มครองพยาน อืม
ก็จะมีตำรวจเนี่ยไปดูแลให้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อว่าน่าจะไม่มีเพราะว่าน่าจะถูกจับแล้วติดคุกเลยอืม
แล้วพ่อก็ไม่ประกันคงไม่มีใครประกัน เนี่ยนะฮะ อืมแต่ทีเนี้ย อืม พ่อเอาไม่อยู่
หลังจากนั้นมันก็มีประเด็นเพิ่มมาอีกนิดนึงก็คือว่า เอ่อพอเป็นประเด็นเนี่ยมันก็จะมีข่าวออกมา
ตามที่สื่อนำเสนอไปบอกว่าจริงแล้วเนี่ยรายเดอร์เนี่ยพอมาถึงแล้วต้องให้เข้ามาเอาอาหารข้างในเอง
ถูกไหมจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเขาเพิ่งประกาศนิติของคอนโดเนี่ยเขาเพิ่งประกาศ
เมื่อวานนี้ อ่าเขาเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้แต่ก่อนหน้านั้นอะ อ่าที่บอกว่าห้ามคนภายนอกเข้า
กฎที่เขาคุยกันอะเขารู้กันอยู่แล้วว่า ไรเดอร์ ต้องเดินเข้าไปเอา อืม
แต่รถห้ามเข้าไปคืออย่างนี้อธิบายให้ฟัง ก็คือสามจุดอย่างนี้
อันนี้คือด้านหน้าถูกไหมฮะอันนี้เป็นตัวคอนโดร้านอยู่ข้างหลังคอนโด จ้ะ
มอเตอร์ไซค์ที่มาเอาของเนี่ยจอดได้แค่ข้างหน้านี้แต่ตัวคนน่ะต้องเดินอ้อมคอนโดเข้าไปแล้วไปเอาของ
อ่า แล้วถึงจะออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วออกไป นึกออกไหมฮะ อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้คือห้ามทั้งมอเตอร์ไซค์ห้ามทั้งคนที่จะเดินเข้ามาในคอนโดเนี่ย
เอามาส่งหรือเข้ามาเอาอาหารแล้ว คนที่ต้องเดินออกไปนี่เพิ่งออกเมื่อวานนี้ อืม อืมอืม
อ่าก็คือมาตรการโควิด กันไปเลย ใช่คือคือไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือทางฝั่งของเจ้าของร้านอะ
เขาก็ถูกว่าเหมือนกันว่าทำไมคุณไม่เอาของไปให้เขาล่ะทำไมคุณไม่ ปล่อยให้เขาเข้ามา
เออปล่อยเข้ามาทำไมแต่จริงๆแล้วเนี่ยร้านเขามีอยู่แค่สองสามคนเอง
แล้วลูกค้ามันก็หลายคนอะเขาก็ต้องทำอาหารกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นโยบายของเขาคือรู้กันอยู่แล้วว่า
ถ้าจะไปเอาของเนี่ยคือคุณต้องเดินเข้ามารับของนะเราไม่มีนโยบายในการที่จะเอาเดินออกไปส่งให้คุณ
อะไรแบบนี้แต่คนนี้เขาบอกเขาปวดขา เขาก็เลยไม่เข้ามา อ่ารายเดอร์คนนี้ อืม
แต่สุดท้ายเห็นปวดขาวิ่งซะแบบโอ้โหวิ่งไล่แทงเขาอะ อืม ใช่เมื่อวานที่บอกว่าปวดขายังเห็นกระโดดขึ้นปุ๊บ
กระโดดขึ้น ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ไวด้วยนะอืม สด ให้เยอะ